ไปดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องครูอยู่เบรกนี้

ทะเลาะวิวาดกันต่อหน้านักเรียนหน้าเสาทงเลย
เรื่องนี้ทางด้านผู้อำนวยการสพม.

เพื่อพูดคุยไกลเกลี่ยเจรจากัน
พร้อมทั้งมีการตั้งคณะกรรมการมหาสาเหตุ
เรื่องของการแก้ไขปัญหานี้อย่างถาวรด้วยนะคะ

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา

รวมไปถึงนายสุนทรพลศรี
ผู้อำนวยการโรงเรียนสังขะอำเภอสังขะ

ครูหัวหน้าฝ่ายปกครองโรงเรียนสังขะ

และนางสาวอำภาวันอุรารื่น
ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนสังขะ

มาเข้าพบนายอัธพรสิงหวิชัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
เพื่อรายงานเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
หลังจากที่มีคนนำคลิปวีดีโอ
ที่นางถวินนั้นได้ต่อว่านางสาวอำภาวัน
ผ่านทางไมโครโฟนหน้าเสาทงโรงเรียน
หน้านักเรียนมากมายเลยนะคะ
โดยนายอัธพรนั้นได้สอบถามเหตุการณ์

เพราะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่ออาชีพ
แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของครูด้วยนะคะ
คือจากคลิปวิดีโอเนี่ยคือก็มีการต่อว่าแหละ
ก็คือครูที่มีความอาวุโสถึงห้าสิบแปดปีนั่นก็คือนางทวินเนี่ย
ก็ไปต่อว่านางสาวอำภาวัน
ก็บอกว่าเป็นสิทธิ์คิดล้างครู
คือลูกศิษย์คืออำภาวันเคยเป็นลูกศิษย์ก่อนมาก่อน
แล้วก็มาเป็นครูที่โรงเรียนเดียวกัน
แล้วก็คุณครูทวินเขาก็มีการชี้แจงนักเรียนหน้าเสาทง
ปรากฏว่าเวลามันไปเกินเวลา

คุณครูทวินเขาก็เลยไม่พอใจอันนี้

เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ติดตามคลิปนี้
ถูกต้องนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นทางด้านนางสาวรัติมาก็เลยเชิญคุณครูทั้งสองคน
ยังเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตสามสิบสามสุรินทร์
สอบถามสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไง
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนทั้งสองนะคะ
โดยครูทั้งสองคนนั้นก็ยอมรับในความผิดพลาด
แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น

แต่ว่าทั้งคู่ก็ได้ทำความเข้าใจกันไปแล้ว
ส่วนทางโรงเรียนต้นสังกัดก็ทำหนังสือตักเตือน
ส่วนทางด้านเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบ
ก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง
เพื่อสอบสวนหาสาเหตุของปัญหา

ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ